เรามาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
คราวนี้ตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
สามารถที่จะจับกลุ่มบังโหลด
ซึ่งเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่คาบ้านพักเลยนะครับ
แล้วก็เข้าไปค้นหาหลักฐาน
พบยาบ้า เจ็ดหมื่นแปดพัน เมตร
จริงบังโหลดเนี่ยก็อดีตก็เคยเป็นพ่อค้ายาเสพติดแล้วนะครับ
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษมาไม่ถึงปี
แต่ทีนี้ก็มาก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ
ตำรวจเขาตามดูพฤติกรรมมานาน
ทีนี้พอจับกลุ่มได้หลักฐานชัดเจน
ก็ส่งเข้าเรือนจำอีกรอบนะครับ
ตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดเพชรบุรี
ร่วมจับกลุ่มนายกิติศักดิ์หรือว่าบังโหลดหงทอง
อายุสามสิบสองปีพร้อมกับของกลางยาบ้า
จำนวน เจ็ดหมื่นแปดพัน เมตรอาวุธปืนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งกระบอก
โดยตำรวจสืบสวนสืบทราบนะครับ
บอกว่านายกิติศักดิ์ซึ่งเคยถูกจับกลุ่ม
และจำคุกในคดียาเสพติดมาก่อนหน้านี้
เพิ่งจะพ้นโทษมาก็มีพฤติการพฤติกรรม
ในการที่ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดอีก
และปัจจุบันยังเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่
ของอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีด้วย
โดยนายกิติศักดิ์จะพักอาศัยอยู่กับภรรยา
ที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ สอง ตำบลบางครกอำเภอบ้านแหลม
แล้วก็ใช้บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลบางครกเนี่ย
เป็นสถานที่ในการเก็บซุกซ่อนยาเสพติด
เอาไปซุกซ่อนอยู่ใต้บ้านดูสิคุณ
และทีนี้ครับตำรวจก็สืบทราบพฤติการแล้ว

ว่านายกิติศักดิ์ได้รับยาเสพติดมาจำนวนหนึ่ง

แล้วก็นำมาซุกซ่อนไว้ที่บ้านหลังดังกล่าว
เข้าทำการตรวจค้นบ้านทั้งสองหลังเลย

พบว่านายกิติศักดิ์ก็อยู่ในบ้าน

เบื้องต้นพบปืนพกขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอก

ตรวจไปตรวจมาก็พบยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร
บรรจุห่อกันน้ำซุกซ่อนฝังดินไว้

ตำรวจก็สอบปากคำเข้มแล้วครับ
จากนั้นนายกิติศักดิ์สารภาพนะครับ

ซุกซ่อนฝังดินอยู่ใต้ถุนบ้านของญาติของภรรยา
ปัจจุบันไม่มีผู้พักอาศัย
ทีนี้ครับก็ต้องเป็นผู้นำไปขุด
แล้วก็นำยาเสพติดออกมา
ตำรวจก็พบว่าสิ่งที่นายกิติศักดิ์นำออกมานั้น
เป็นมัดเป็นห่อไว้หกก้อนก็คือประมาณหกหมื่นเมตร
รวมแล้วยาเสพติดที่พบทั้งสองจุดประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน เมตร
นายกิติศักดิ์สารภาพอีกนะครับว่าหลังพ้นโทษมา
ก็กลับมาขายยาบ้าอีกครั้งขายมาได้แปดเดือนแล้ว
ก็ซื้อยาเสพติดยาบ้ามาจากชายที่ชื่อการชาวกรุงเทพ
ซื้อมาสองครั้ง ครั้งแรกซื้อมาจำนวน หนึ่งแสนเม็ด
แล้วก็จำหน่ายไปหมดเกลี้ยงแล้วคุณหนึ่งแสนเมตรนะฮะ
ครั้งนี้ซื้อมาอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ดจำหน่ายไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ
เหลือเพียงยาบ้าของกลางที่ยังคงซุกซ่อนแล้วก็รอการจัดส่งนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจชุดจับกลุ่มได้ควบคุมตัวนายกิติศักดิ์
นำส่งพนักงานสอบสวนสพบ้านแหลม
ดำเนินคดีโทษฐานมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้ก็ต้องตามต่อเส้นทางการรับซื้อยาเสพติดมาจากนายการ
มีตัวตนหรือไม่อย่างไรหรือว่าเป็นเครือข่ายรายใหญ่อย่างไร
รวมถึงมีใครที่มาซื้อต่อยาเสพติดจากนายกิติศักดิ์อีกนะครับ
ทั้งผู้เสพแล้วก็ผู้ไปขายต่อด้วย